คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีเขาบอกรถบรรทุกพ่วงปูนเสียหลัก
อยู่จากเลนส์หนึ่งโอ้โหแทบจะมาสุดอีกเลนส์หนึ่งเลยทีเดียว
แล้วมันก็เลยทำให้ไปชนเข้าซึ่งมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งกัน
ชนต่อหม้อสะพานอีกทีด้วยค่ะ
โอ้โห มาเร็วหรือเปล่าลองดูก็แล้วกัน
ดูอีกทีนี่ขึ้นไปเลยค่ะ
แทบจะข้ามไปฝั่งนู้นอยู่แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะคือรถบรรทุกปวนคันนี้เนี่ยมาแบบเร็วจริงนะคะ
แล้วสุดท้ายมันลักษณะเหมือนเสียหลักแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
ตรงบริเวณที่จุดเกิดเหตุเนี่ยคือถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพนะคะ
หน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีที่ตำบลตลิ่งชันที่อำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ไปถึงก็ไปดูที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าไปเจอกับรถบรรทุกพ่วงปูนคันนี้นี่แหละ
แล้วก็สภาพเนี่ยพังยับเยินเลยชนติดอยู่กับตรงนั้นน่ะนะคะ
แล้วมีรถเก๋งคันนึงด้วยเขาบอกว่าเป็นรถจี๊ปนะคะสีดำ
ก็ถูกอัดติดอยู่กับรถพ่วงปูนเหมือนกัน
ปรากฏว่ามีรถบัตรอีกคันด้วยที่ได้รับความเสียหายนะคะ
ด้านหน้ารถคนขับรถบรรทุกพ่วงปูนคือนายสมนึกใจหวัง
อายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วค่ะ เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งไปโรงพยาบาลสระบุรีแล้ว
ส่วนคนขับรถเก๋งจิ๊บเนี่ยชื่อว่าคุณจิรพัฒน์อายุห้าสิบหกปี
ให้ข้อมูลเล่าว่าเขาขับรถกลับมาจากรีสอร์ทที่อำเภอแก่งคอย
กำลังจะเข้ากรุงเทพเขาก็อยู่เลนขวาของเขาดีดี
อยู่ดีรถบรรทุกพ่วงคันนี้มาจากเลนซ้ายสุดเบียด
รถของเขาสุดท้ายก็ชนต่อหม้อสะพานก็เสียหายไปตามๆกัน
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะดูกล้องวงจรปิดให้ละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ไปดูว่าตกลงมันเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ค่ะ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะกระบะเลี้ยวชนจักรยานพ่อแม่ลูกนะคะ
ลูกหนึ่งขวบได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
พลเมืองดีช่วยตามจับคนขับกระบะ
แต่งานนี้บอกเลยว่าหวิดวางมวยกันค่ะ

คือจับภาพขณะที่รถจักรยานยนต์เนี่ยกำลังรอเลี้ยวขวา

รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำแล้วก็ขับหนีไปค่ะ
หลังถูกชนชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
ภรรยาตะโกนเรียกให้พลเมืองดีเนี่ย
ช่วยกันขี่รถตามไอ้กระบะคันที่ชนแล้วหนีให้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่สพระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจินบุรี
รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะชนจักรยานยนต์

มีผู้บาดเจ็บสองรายเป็นคุณแม่อายุยี่สิบเอ็ดปี
มีบาดแผลถลอกปอกเปลือกที่หัวเข่าแล้วก็ตามร่างกาย
ขณะที่ลูกวัยหนึ่งขวบเศษได้รับบาดเจ็บ
มีแผลฉีกขาดบริเวณข้อพับขาข้างซ้าย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษานะ
ส่วนสามีในพัฒน์อายุสิบแปดปีค่ะ
เป็นคนที่ขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปกับพลเมืองดีเลยนะคะ
ตามไปที่รถจักรยานยนต์ตามไปจนพบรถกระบะที่เกิดเหตุ
ทะเบียนกไก่ททสองสามศูนย์หกนั่นเองค่ะ
มีรอยเฉียวชนด้านหน้ารถฝั่งขวา
ตรวจสอบพบว่าคนขับกระบะเนี่ยชื่อว่านายรักอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
เขาให้การบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์อีกคันขับนำหน้าอยู่
ทำให้เขามองไม่เห็นจักรยานยนต์ของพ่อแม่ลูก
จอดอยู่ตรงทางแยกก็เลยเฉียวชน
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้คิดจะหนีนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงที่พลเมืองดีควบคุมตัวคนขับกระบะเอาไว้
ในพัฒน์ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกชน
เข้ามาถามคนขี่กระบะบอกว่าเฮ้ยทำไมชนแล้วหนี
แต่นายรักก็ตอบว่าเขาแค่ตกใจไม่ได้หนีค่ะ
นายพัฒน์ก็เลยปรีเข้ามาจะทำร้ายคนขับกระบะ
แต่ใดก็แล้วแต่ชาวบ้านเข้าไปแยกแล้วก็ห้าม
เลยไม่ได้เกิดเหตุวิวาสขึ้นนะคะคุณผู้ชม